สาเหตุเกิดจากสาเหตุหลักไม่กี่สาเหตุหรอก
สภาพคนสภาพรถเรื่องของความประมาทไม่เคารพกฎจราจร
แล้วอีกสาเหตุหนึ่งอย่าลืมนะคะ
เรื่องของอาการลังเลเอ๊ะซ้ายดีขวาดีซ้ายดีขวาดี

นี่ค่ะเกิดขึ้นอีกแล้วนะคะเป็นเหตุการณ์
ผู้หญิงคนหนึ่งขับรถไปนี่คุณนะดูวงกลมนะ
และมันเป็นทางแยกลงค่ะตกไปทางด่วนเลย
โอ้ยแล้วทางด่วนมันสูงคุณ
แต่คุณคะมันเป็นเรื่องมหัศจรรย์เธอไม่เป็นอะไรเลย
นี่กล้องหน้ารถของคันที่เขาขับตามหลังมา

แล้วดูสิเห็นไหมมันกลายเป็นอุบัติเหตุนะคะ

เพราะเธอนั่นแหละคนขับรถเจ้าของรถที่ตกลงไป
เป็นคนพูดเองค่ะเธอบอกว่าสาเหตุเนี่ย
เกิดจากอาการลังเลไม่แน่ใจก็คือทางด่วนตรงนี้
มันเป็นทางด่วนพิเศษเฉลิมมหานครช่วงโค้ง ซ้ายเนี่ย
ลงสุขุมวิทย์ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะลงบางนา
จะซ้ายดีหรือจะขวาดีเธอบอกว่าเธอไม่แน่ใจว่าจะลงไหนดี
สุดท้ายก็เลยขับไปช่องกลางเกิดอุบัติเหตุเลยนะคะ
ตกทางด่วนค่ะเพราะไม่สามารถหักหลบได้ทัน
พุ่งข้ามปูนกั้นของทางร่วงลงไปกลางถนน
ซึ่งลึกสักประมาณสองเมตรเพราะขับมาไม่เร็วก็
ก็เลยทำให้ได้รับความเสียหายเล็กน้อย
พอไปตรวจสอบไม่พบคู่กรณีนะคะทรัพย์สินของทางหลวง
ก็ไม่ได้รับความเสียหายก็เลยไม่ได้มีการแจ้งข้อหา
กับคนขับรถเพียงแค่ตำรวจเขาบอกว่าเนี่ยค่ะ
ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานเพื่อ
เธอต้องเอารถไปเคลมกับบริษัทประกันไง
เป็นคลิปที่เรานำมาเตือนเช้านี้นะคะ
ดูไว้เป็นอุทหรณ์เวลาขับรถเนี่ยอย่าลังเลใจ
ขับไปผิดทางไม่เป็นไรยูเทิร์นใหม่ดีกว่า
ไม่มีโอกาสได้ยูเทิร์นอีกแล้วชีวิตนี้นะ